ข่าวแรกไปเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ
รถบรรทุกนะครับมีการหักหลบรถเก่งที่มีการตัดหน้าอย่างกระทันหัน
ขณะที่มีฝนตกแล้วก็ไปชนท้ายกับรถพ่วงอย่างจังครับ
ส่งผลให้คนขับนั้นบาดเจ็บติดอยู่ภายในติดตามติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กู้ภัยช่วยเหลือนายสำราญชาอุโมงค์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี คนขับรถสิบล้อที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน
หลังขับรถชนท้ายรถพ่วงบนถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
กู้ภัยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างออกมาได้ รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้บาดเจ็บระบุว่าก่อนเกิดเหตุมีรถเก๋งตัดหน้าจึงหักหลบกระทันหัน
เสียหลักพลิกตะแคงตกข้างทางบนถนนจักราชบุรีรัมย์อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา
ทำให้ส่วนหางพ่วงที่บรรทุกน้ำมันหลุดออกจากตัวรถ
น้ำมันเบนซินไหลทะลักออกมาจำนวนมาก

เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงฉีดน้ำพรมเอาไว้

ก่อนเกิดเหตุรถคันนี้กำลังบรรทุกน้ำมัน
ไปส่งให้ลูกค้าในตัวเมืองบุรีรัมย์แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ มีรถขับปาดหน้ากระทันหันทำให้คนขับต้องหัก
เสียหลักพลิกตะแคง เคราะห์ดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งสีขาวเสียหลักตกในคูน้ำข้างทาง

ภายในรถพบคนขับภรรยาและลูกสาว
รวมสามชีวิตได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นเข้าช่วยเหลือนำตัวขึ้นจากน้ำ
ส่วนรถเก๋งพบว่าด้านหน้าได้รับความเสียหาย
คนขับรถเก๋งระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอยางตลาด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
มีรถกระบะเลี้ยวกลับรถในระยะกระชั้นชิด
ทำให้ต้องหักหลบจนตกลงคูน้ำข้างทาง
เพราะดีที่คนในรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงกระแทก

และเจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง